คุณผู้ชมน่าจะจำชื่อเจ๊อ๋อเก้าสิบล้านได้นะคะ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นข่าวโด่งดังมากจริง

เจ๊อ๋อแกถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล
รางวัลที่หนึ่งเก้าสิบล้านบาท

ญาติที่รู้จักและไม่รู้จักก็มากันเต็มเลย
แล้วหลังจากนั้นนะก็มีเรื่องราว
คือเจ๊อ๋อแกถูกรางวัลกับอดีตสามี

แล้วก็มีการไม่รู้ว่าไม่ลงรอยกันยังไงแหละ
จ้างอดีตสามีหย่าจะแบ่งกันไปคนละห้าสิบล้าน

เจ๊อ๋อมีอะไรจะบอกกับทุกคนค่ะ ปีหกหนึ่งค่ะ เอ่อกี่ปีแล้วล่ะ หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าสามปีสี่ปีกว่า ค่ะ จากวันนั้นถึงวันนี้กี่ปีแล้วครับ ครับ เปิดเผยได้ไหมครับว่าตอนนี้เงินเหลือเท่าไหร่ หมดแล้วค่ะ ไม่เหลือ เฮ้ย เจ๊ เก้าสิบล้านอะ เพราะตอนนั้นที่ว่าจะแบ่งกับ หมดแล้วค่ะ ไม่เหลือ เก้าสิบ ล้านหมดแล้วเนี่ยค่ะ
สามีตอนจะเลิกกันแต่บังเอิญสามีเสียชีวิตก่อนใช่ไหม

คือเจ๊อ๋อหรือว่าคุณวันนี้ปัญญาสัยนะคะ
เธอบอกว่าก็มีนักข่าวเข้ามาเกาะติดชีวิตเจ๊อ๋อ
ตั้งแต่ที่เจ๊อ๋อแกถูกรางวัลเก้าสิบล้านบาทไปอะนะ
แกบอกตั้งแต่๑พฤศจิกายนปีหก๑
จนถึงวันนี้สี่ปีกว่า คนรู้จักเจ๊อ๋อในหลากหลายเรื่องราวมาก เรื่องแรกคือดวงเฮงถูกลอตเตอรี่ก้อนโตรางวัลที่หนึ่ง สิบห้าใบเก้าสิบล้าน ครับ
ที่สองก็คือเรื่องของสามีนายสมภารสุรรณกุลหรือเสียเต้ย
ตอนนี้เป็นอดีตสามีแล้วเพราะว่าตอนนั้นก็ถูกรางวัลด้วยกัน
แต่หลังจากถูกรางวัลมาสองปีก็หย่ากัน
เป็นการจ้างหย่าเจ๊อ๋อจ้างเสียเต้ยหย่า
จ้างเป็นเงินและทรัพย์สินรวมห้าสิบล้านบาท
จนกระทั่งปีหกสามเสียเต้ยเสียชีวิตจากอาการติดเชื้อในกระแสเลือด

ทุกคนก็จะได้ยินชื่อเจ๊อ๋อเก้าสิบล้านในหลากหลายมุม

ทุกคนก็รู้จักกับเจ๊อ๋อเก้าสิบล้านเป็นเจ๊อ๋อเงินหมดแล้ว
เพราะถ้าถ้าดูจากเก้าสิบล้านแล้วถ้าแบ่งจะเป็นเงินสดหรือทรัพย์สินให้กับเสียเต้ยไปห้าสิบล้านก็ยังเหลืออีกเยอะนะ ค่ะ
ใช่ไหม เออมันก็เยอะแต่มันจะแค่สามสี่ปีนี่มันหมดเลยเหรอ
เจ๊อ๋อบอกว่าก็แล้วแต่คนจะคิดนะแต่ว่าเจ๊ก็มีความสุขดี
มาก็ใส่บาทมีความรักให้ครอบครัวหลานฝาแฝด
แต่เจ๊อ๋อก็บอกว่าแต่ก็คงจะไม่มีความรักแบบเชิงหนุ่มสาว
เหมือนที่เคยมีให้เสียเต้ยอีกแล้วล่ะ ครับ
ทีมข่าวเราไปหาเจ๊อ๋อที่บ้านค่ะ
ตอนแรกจะไปหาที่บ้านแต่ก็สุดท้ายเจ๊อ๋อบอกงั้นไปเจอที่ตลาดโคกผักหวานละกันที่อุดร
เจ๊อ๋อแกขี่มอเตอร์ไซค์สีขาวมานะคะ
นี่เห็นไหมพอเจอทีมข่าวแกก็ยิ้มแย้มทักทายอย่างอารมณ์ดีเลย
ดูก็ยังดูเหมือนคนรวยอยู่นะเจ๊
ใช่ไหม หรือเจ๊อาจจะเฉยเอาหมดก็หมด
จริงเจ้าบอกเจ้าก็มีความสุขดีทุกวันนี้เนี่ยก็พานักข่าวเราไปทัวร์ตลาด

คือเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยตลาดนี้เป็นแค่เพลิงไม้เก่าเองนะ

หลังจากนั้นก็มีการสร้างหลังคาทำเป็นตลาดใหญ่ที่กว้างขวางขึ้น
ไปเนี่ยเอาไปแจกชาวบ้าน คือเวลาเจ๊อ๋อถูกลอตเตอรี่เนี่ย ค่ะ
ไม่ว่าจะรางวัลเล็กรางวัลใหญ่เนี่ยจะมาเหมาที่ตลาดทุกร้านเลย
น่ารักจริง คือแกมองเหมือนกับว่า มาเหมาทุกครั้งเลย
ก็ให้คืนไปอะเนาะครับทีนี้เจ้าอ๋อแกบอกว่าก็ไม่อยากพูดถึง
เรื่องเงินเก้าสิบล้านเท่าไหร่หรอกก็มีเงินก็ใช้อะเนอะ
แต่ทีนี้พอคุยเรื่องราวชีวิตอื่นสักพักพอกลับมาพูดถึงเรื่องเงิน
คือนักข่าวเราก็อยากรู้ไงเจ๊อ๋อแกก็เลยยอมรับตรงว่า
มันหมดแล้วจริงไม่เหลือแล้ว ซึ่งเงินส่วนที่หมดคือส่วนของเธอนะ
ที่เธอเอามาใช้จ่ายหาความสุขในชีวิตแต่เจ๊อ๋อบอกแบบนี้นะคะว่า
ถึงเงินจะหมดแต่ความสุขเจ๊อ๋อไม่หมดนะ
เพราะทุกวันเนี่ยแกก็ไปทำบุญใช้ชีวิตแบบที่แกอยากใช้
แล้วก็การทำให้ชีวิตไม่ลำบากเพราะว่าได้รับมรดกจากสามีชาวสวิสเซอร์แลนด์
ที่เสียชีวิตไปด้วย เงินเนี่ยมีการจัดสรรปันส่วนแบ่งไว้ให้กับลูกทุกคนแล้ว
อยู่ครบทุกบาททุกสตางค์ถ้าเจ๊อ๋อเป็นอะไรไปเนี่ย
ลูกไม่ลำบากแน่นอนอืมคือแกมีการจัดสรรปันส่วนเงินจำนวนนั้นเอาไว้แล้ว
ส่วนที่หมดคือส่วนของตัวแกเองที่เอาไว้ใช้ในชีวิตของแก
แกอยากจะใช้ทำนู่นทำนี่อะไรตามใจ ไม่ใช่ว่าหมดสิ้นเหลือเป็นศูนย์อะไรไม่เหลือเลย
ไม่คือแกก็เอาเงินไปทำอย่างอื่นด้วย ใช่ บางส่วนแกก็ไปซื้อที่ดินไว้เยอะนี่
คือเจ๊อ๋อบอกแบบนี้ค่ะ ทีมข่าวอะได้ยินข่าวมาไงว่า ครับ
จริงอะที่เจ๊อ๋อบอกว่าเงินหมดแล้วเนี่ยตัดรำคาญหรือเปล่ามัน
เป็นไปได้ยังไงเงินตั้งเก้าสิบล้านมันจะหมดในสี่ปีเองเหรอ
คือเจ๊อ๋อบอกว่าเงินหมดจริงจริงคือเอาจริงนะ
ตั้งแต่ถูกรางวัลมาเนี่ยสี่ปีที่ผ่านมาครับ
คนโทรหาทุกวันอืมโทรมาเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย
แกบอกแกอยู่ไม่เป็นสุขถึงขั้นต้องโกหกว่าไม่อยู่บ้าน
ไปที่นู่นไปที่นี่บ้างครับบางคนมาจากเชียงใหม่
ไกลเลยนะจากเชียงใหม่มาอุดรเนี่ยเอาโฉนดที่ดินมาให้บอกว่า
จำนองขอจำนองหน่อยขอจำนำหน่อยได้ไหมครับ
ก็ต้องโกหกไปว่าเออไม่สะดวกไม่ได้ไม่อะไรไปบ้าง
คือเจ๊อ๋อบอกว่าเจ๊อ๋อชอบทำบุญกับวัดกับโรงเรียน
แล้วก็โรงพยาบาลมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฝากบอกทุกคนละกันที่อยากจะมาหาเจ๊อ๋อเรื่องการให้จำนอง
จำนำโฉนดที่ดินอะไรอย่างนี้ว่าอย่ามาเลย
เงินหมดจริงค่ะ แต่ว่าความสุขเจ๊อ๋อไม่เคยหมด
เพราะเงินที่เจ๊อ๋อได้มาจากการถูกหวย ก็เห็นอยู่เจ๊อ๋อไม่เคยปิดบังนะ
เงินเฉพาะเอาไว้ใช้เฉพาะส่วนตัวของเจ๊อ๋อนี่คือหมด หมด
แต่ว่าก็มีเงินใช้อยู่ตลอด เพราะว่าเจ๊อ๋อ มีเงินเดือนจากทางสวิตค่ะ
มีใช้ตลอดน้องโทย่าก็มีตลอดเจ๊อ๋อก็มีตลอด

ขอให้เจ๊อ๋อช่วยไม่ต้องเข้ามาแล้ว
ก็ห้ามเขาไม่ได้เนอะเขาอยากเข้ามาเข้ามาแต่เราก็ปฏิเสธด้วยเหตุผล
ก็พูดเขากับเขาดีว่าเราไม่มีเงินจะไปซัพพอร์ตคุณจุดนี้แล้วนะ
ที่คุณมองว่าดิฉันรวยอะดิฉันกินต้มมาม่าหนึ่งห่อมะนาวหนึ่งลูก

บางบางวันแม่ค้าก็ให้ฟรีค่ะนะ
เขาตามมาถึงบ้านเจ๊ได้ไหม
เขาตามมาถึงบ้านเลยค่ะแต่ว่ามีแต่เราไปสะกิดเขา
คือเขาเห็นเราเขากลัวแล้วเนอะ
ใครเห็นเจ๊เหรอใครจะกล้าจีบเหรอ

ถ้าอยู่คนเดียวไม่ถูกหวยแสดงว่าเทวดาอยากให้เรามีผัว
คือเพื่อนเจ๊อ๋อก็บอกว่าเอาจริงเชื่อเถอะตัดรำคาญ
เห็นเจ๊อ๋อแบบนี้มีเหรอจะใช้เงินไม่เป็น

เชื่อไหมว่าเงินเก้าสิบล้านแกจะหมดแล้ว

แกบอกว่าแกเงินหมดแล้วเงินเก้าสิบล้าน
เราคิดว่าเงินแกจะหมดจริงเหรอ ไม่หรอกแกอาจจะ
แบบพูดเล่นไม่อยากให้คนมายืมแกมา
เหรอ คนมาหาแกเยอะเหรอ
โทรไม่รู้กี่สายโทรโน่นโทรนี่

จัดสรรอย่างดีแล้วแหละส่วนไหนเป็นส่วนไหนอะไรยังไงนะ
ใครถูกรางวัลใครถูกรางวัลไปก็จัดสรรเงินกันดีๆนะครับ ก็เป็นสิทธิ์ของเจ๊เขาอยู่แล้วแหละใช่ไหม